นี้ไปดูเรื่องราวน่าปวดหัวชวนวุ่นวายและน่าเป็นห่วงหน่อย

ทีนี้ยังไงลิงลิงสมัยที่มันอยู่แถวนั้นก็ต้องหนีตายสิคะ
ตามไปหน่อยอุทยานโกสัมภีร์
ค่ะคือตอนนี้ฝนมันตกหนักตกต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำชีสูงขึ้น
มันเลยไหลทะลักเข้ามาท่วมพื้นที่อุทยานโกสัมพีนะคะ
คุณบุญชัยนามทัพเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานโกสัมภีบอกว่า
อุทยานแห่งนี้เป็นที่อยู่ของลิงสมขนสีเทาและขนสีทองที่มีมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
มีกว่าแปดร้อยตัว เอาก็ถ้าเป็นลิงสีทองนี่ก็ดูสวยดีสีเทาก็ดูดีนะเนี่ย
ทั้งสีทองสีเทาก็อาศัยอยู่ร่วมกันแบบนี้แต่พอน้ำมันเอ่อท่วมเข้ามา
ทำไงอะ ลิงก็หนีไม่ทันเจ้าหน้าที่ก็ตามเก็บไม่ทัน เก็บข้าวเก็บของก็ไม่ทันช่วยลิงก็ไม่ทัน นี่ไง ครับ
มันก็พยายามปีนหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แต่พอขึ้นไปบนต้นไม้แล้วมันไม่ได้มีอาหารการกินไง
ขาดแคลน ทางด้านวรรณอุทยานเขาก็บอกอย่างนี้ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยยังคงเดินทางมาได้นะ
พื้นที่ไม่ท่วมนะก็เดินทางมาให้อาหารลิงได้ตามปกติ
เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้อาหารจากนักท่องเที่ยวลิงมันก็ขาดแคลนเหมือนกัน
เพราะว่าแหล่งอาหารที่มันเคยทานก็ลดน้อยถอยลงน้ำมันท่วมไงเป็นอุปสรรค
ก็เลยขอฝากแล้วกันคุณผู้ชมช่วงนี้น้ำท่วมนะมันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติ
จะไปห้ามน้ำท่วมมันก็ห้ามลำบากเอาเป็นว่าถ้าช่วยกันได้ก็อยากจะให้สนับสนุนช่วยเหลือกันหน่อย
เอาอาหารมาให้ลิงสมกันได้เป็นการทำบุญทำทาน
ดูหน้ามันที่ น่าสงสารโอ้ยตัวนี้ขนสีทองแฮะใช่ไหมใช่ไหม อุ้ยแล้วห้อยเลย
ขนทองกับขนเทา มีโอกาสก็เนาะลองไปเที่ยวด้วยแล้วไปให้อาหารมันด้วย
ครับ อ่า มาฝากกันส่วนเรื่องของฝนตกน้ำท่วมยังคงต้องวางแผนรับมือกันอีกสักระยะหนึ่งด้วยนะคะตอนนี้